ใครที่ชอบทานหอยแล้วก็ยกมือขึ้น
นี่ไม่ได้แต่พวกเรานะ

เขายกมือถือกล้อง อ๋อเหรอนี่

เพราะว่าเรื่องหอยต้องไว้ใจผม

ของดีของเด็ดที่เขาขายติดต่อกันมาอย่างยาวนานกับหอยทอดร้านนี้
ปีการันตีความอร่อยนะครับ
ไปกันที่ร้านอมรหอยทอด
ร้านเก่าแก่ประจำเมืองร้อยเอ็ดเลยครับ
ตั้งอยู่ริมถนนราชการดำเนินนะครับ
ซึ่งก็ตัดกับถนนเสนา
คือตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยนะ

แล้วขายอยู่ในอำเภอเมืองในจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วย
คือตอนแรกเขาเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งก่อน
แต่ด้วยความที่ว่ามันโดดเด่นด้วยเมนูอะไรรู้ไหม

เขาใช้ทั้งหอยแมงกู้แล้วก็หอยนังรม
แล้วตัวแป้งนะกรอบ

เขาบอกว่าเนี่ยกรอบสุดแล้วในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปถามคนนี้นายอมรศรีอารีกุญชัยอายุห้าสิบ
สามปีก็เล่าว่าของเขาเนี่ยขายมานานแล้ว ยี่สิบเก้า ปี
เริ่มจากการเปิดเป็นร้านเล็กในซอยสุริยเดชบำรุงหก

เลยย้ายมาที่ร้านใหม่
ทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าประยุกต์จากการที่ทำหอยทอดแบบโบราณ
มาเป็นหอยทอดแบบแป้งกรอบเคี้ยวไปแล้วกรุบกรับกรุบกรับ

แล้วยังไงรู้ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากคือน้ำจิ้ม

โอ้โหเขาบอกว่าเติมแบบไม่อั้นเลยนะน้ำจิ้มใครชอบเยอะก็จัดให้ได้นะครับ
แล้วเขาคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่
อันนี้เรื่องจริงนะหอยทอดของทะเลต่างเนี่ย
แล้วขายในราคาแพงมาก

เนี่ยจานละห้าสิบบาทเอง ราคาย่อมเยานะครับใคร โอ้ดูกรอบ
มีโอกาสไปจังหวัดร้อยเอ็ดก็สามารถแวะไปชิมกันได้ที่ร้านอมรหอยทอด
รับรองว่าติดใจอย่างแน่นอนเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
เขาเปิดทุกวันขายตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็น
ไปก่อนหน้าเก้าโมงก็ไม่ได้ไปหลังห้าโมงก็ไม่ได้นะคะ